นี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนและครูมาฝากคุณผู้ชม

เออเนี่ยอ้าวนี่บ้านฉันที่ฉันมีโฉนดมีเงินต่างนานา

สักพักหนึ่งตำรวจเข้าไปเหมือนจะไปจับ

เออเอาไปดูภาพมันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชม

การจงการแจกลักษณะมันอาจจะคล้ายการตั้งวงเล่นไพ่ใช่
ตอนแรกเหมือนเล่นไพ่เล่นไฮโลตั้งวงอะไรกันอยู่
น้องห้าคนเขาเล่นเกมเศรษฐีก็ตกใจ
เอ้าทำไมมีชายสองคนเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบเข้ามา
น้องผู้หญิงเสื้อแดงยกมือทาบอกอะ

ตำรวจนอกเครื่องแบบสองคนใส่เสื้อกั๊กเดินปรีเข้าไปที่บ้าน
เพราะนึกว่าเขากำลังตั้งวงเล่นการพนัน

เลยแบบเขินนะฮะ ตำรวจเขินกันไป
จากการที่จะเข้าไปจับก็เลยอะนวดให้ละกัน นวดให้หน่อยละกันขำๆไป
ก็แก้เขินสักพักตำรวจก็ออกไป
น้องก็เล่นกันต่อแบบงงว่าตำรวจมาทำไม
น้องก็ขำนะรับรองว่าเรื่องนี้เล่าไปอีกประมาณสักสองอาทิตย์อะค่ะ
ก็ท่าทางเหมือนแจกไพ่อยู่
ต่อกันที่เรื่องของแฟชั่นของนักเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนกันหน่อย
โอ้ยเมื่อวานนี้คึกคักมาก
มันกลายเป็นข่าวที่มันดังขึ้นมาได้ยังไง
คือมันต้องดังสิเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนแรกไหมล่ะ
ไปโรงเรียนไปเรียนหนังสือ
เมืองไทยนะครับเนี่ยฮะก็เลยพาคุณผู้ชมไปหน่อย
เพราะว่าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเขาประกาศให้นักเรียน
แต่มี กรอบ นะ มีกรอบนะ สบายก็ จริงแต่ว่าเสื้อกล้ามเสื้อขาดกางเกงขาดอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ นะ เมื่อวานเป็นวัน แรกถูกต้องเอ่อ ถ้า
ถ้าเป็นคอกลมต้องแขนยาวถ้าเป็นแขนสั้นต้องมีปก
อะไรอย่างนี้ และเป็นเชิดอะไรแบบนี้ให้มันถูกต้องตามระเบียบนะฮะ
ก็ต้องถูกถูกต้องเขาทดสอบหนึ่งภาคเรียนเพราะเชื่อว่า
เด็กเนี่ยพอแต่งแบบนี้จะมีความสุขในการเรียนมากขึ้น
มีความคิดสร้างสรรค์ว่าอาจจะแต่งแบบไหนทำอะไร
กล้าแสดงออกทำให้ผลการเรียนน่าจะดีขึ้นได้ในที่สุด
แต่มันก็มีคนแหมก็ไปถามเรื่องของราคงราคาชุดไง
นึกว่าอยู่สยามอะดราม่าใช่ไหม
เสื้อเท่าไหร่กางเกงเท่าไหร่รองเท้าเท่าไหร่
จริงแล้วมันก็ไม่ได้แพงแบบที่เราคิดกันไป
กระแสออกมากระแสกระแสต่อต้านนะคะ
ว่าทำแบบนี้เด็กจะไปสนใจเรื่องการแต่งตัวมากกว่าหรือเปล่า
จะกลายเป็นการแต่งตัวมาอวดรวยกันไหม

เมื่อวานไปถามน้องเขาบอกโอ๊ยหลักร้อยเองพี่
เสื้อก็ร้อยกว่าบาทรองเท้าก็ร้อยกว่าบาทก็ไม่ได้แพงอะไร
บางทีมันก็บางอย่างมันก็อาจจะแบบหลักพันหลักหมื่นก็มีบ้างแหละ

จริงต้องยอมรับนะว่าบางคนใส่เสื้อราคาร้อยแต่ดูแล้วเป็นราคาพันก็มี

คือบางทีมันอยู่ที่การเลือกไง
ตัวเขาดูแพงอยู่แล้วเสื้อผ้าเลยดูแพงขึ้นไปนะฮะ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมที่เป็นผู้ปกครองสนใจจะส่งบุตรหลานไปเรียนที่นี่
เขามีสองหลักสูตรทั้งแบบภาษาไทยแต่สอนภาษาอังกฤษแบบเข้มข้น
หรือเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษแต่ค่าเทอมเนี่ยตัวเลขกลมนะ
กลมนะ ประมาณหนึ่งแสนบาท กลม
เฉพาะค่าเทอมนะครับยังไม่รวมอื่นนะฮะ
แล้วที่เกิดคำถามขึ้นมาว่า
โรงเรียนอื่นในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ

มีโอกาสแต่งชุดแบบนี้ได้หรือเปล่า

ได้เพราะขัดต่อระเบียบของกระทรวงว่าด้วยเครื่องแบบนักเรียน
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะหากไม่ได้ใช้ชุดนักเรียน
ใส่แค่ชุดพละหรือชุดพื้นเมืองได้ ได้นะครับ
แต่หากจะให้นักเรียนใส่ชุดอื่นเป็นครั้งเป็นคราว
ต้องขออนุญาตกับทางด้านของศึกษาธิการจังหวัดก่อน
แต่ไม่อนุญาตให้แต่งแบบว่าตามใจไม่ได้
คืออันนี้เป็นโรงเรียนเอกชนนะคะ
แต่ว่าก็อย่างที่ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเขาก็บอกไว้ว่า
ไม่ได้บอกว่าการทดลองนี้จะนำไปสู่การยกเลิกการใส่เครื่องแบบนะ
คือเขาอ้างอิงการศึกษามาจากต่างประเทศ
ถกเถียงเรื่องนี้กันมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วก็เลยทดลองดูหนึ่งเทอมใส่เฉพาะวันอังคาร
แต่เครื่องแบบยังคงต้องใส่อยู่เพราะมันคือ
ประเพณีธรรมเนียมวัฒนธรรมแล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นกฎหมายด้วย
หลายอย่างมันเป็นกรอบหลายอย่างด้วย
เพียงแค่ว่าในหนึ่งวันเนี่ยทดลองดูซิว่า
ให้เด็กได้ทำตามใจหนึ่งวันในเรื่องของการแต่งกาย
มันจะช่วยพัฒนาในเรื่องของความคิดในเรื่องของจิตใจบ้างหรือเปล่า
ถูกต้องอันนี้ผู้อำนวยการก็ออกมายืนยันแล้วนะคะ

เราควรจะให้เด็กเขาแต่งแบบสบายใจเขาหนึ่งวันดีไหม
เพื่อให้เขามีความสุขในการความคิดสร้างสรรค์ดีหรือเปล่า
หรือควรจะใส่แบบเครื่องแบบที่มันถูกต้องต่อไป
คุณผู้ชมส่งมาเยอะเหมือนกันเขาบอกว่าไม่เห็นด้วย

ว่าคือเรียนปุ๊บสามารถไปเที่ยวต่อได้เลย
ในชุดนั้นมันอาจทำให้เขาแบบทะเลทะไหลหรือเปล่า
คือหลายคนมองว่าการที่ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยมันเป็นกรอบคลุมเอาไว้
เวลาเราจะทำอะไรจะได้นึกถึงหน่อยว่ามันมีตราโรงเรียนติดอยู่นะ

ทำอะไรจะได้ระวังตัวว่าเราต้องคำนึงถึงคนที่ใส่เครื่องแบบเหมือนเรา
คำนึงถึงชื่อเสียงโรงเรียนอะไรแบบนั้น

อย่างที่บอกว่าคือพอมันเป็นการทดลองเนี่ยมันยังไม่รู้ผิดยังไม่รู้ถูก
มันก็เลยต้องลองดูก่อนว่ามันจะดีหรือไม่ดีก็ลองดูกันต่อไป
เราสมัยเรานะน้องมิ้นคือแต่งชุดนักเรียนไปที่ห้างในเวลาเรียนเนี่ย

บางทีไปเดินตรวจสอบว่ามีเด็กของตัวเองไปเดินอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
แต่เดี๋ยวนี้ก็เห็นบ่อยบางทีก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเด็กนักเรียนเดี๋ยวนี้เขาเลิกเรียนกันเร็ว

ห้างใส่ชุดนักเรียนเดินกันเต็มไปหมดเลย
แล้วก็แยกไม่ออกว่าเขาโดดเรียนมาหรือว่าเขามีกิจกรรมข้างนอกหรือเปล่า
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ลองส่งมา
แต่ว่าอันนี้ย้ำว่าเป็นการทดสอบหนึ่งภาคเรียน

ถ้าไม่เหมาะไม่ควรไม่โอเคก็ยกเลิกไป
แล้วก็ไม่ได้นำไปสู่การยกเลิกการสวมเครื่องแบบไปโรงเรียนด้วยนะคะ